เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันสิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำลังจะเริ่มในอีกสามเดือนต่อจากนี้
แต่อนาคตของประเทศไทยยังเหมือนเหรียญที่ลอยอยู่กลางอากาศ
จะออกหัวหรือออกก้อยก็ได้ทั้งสองทาง ถ้าเคราะห์ดีภายในครึ่งปีแรกเราจะสามารถฉีดวัคซีนได้ตามเป้าหมาย
เราจะเปิดประเทศเปิดเมืองได้อีกครั้ง ในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูประเทศ
จากความบอบช้ำทางเศรษฐกิจที่เราต้องเผชิญมากว่าสองปี ถ้าเคราะห์ร้าย
ตลอดปีหน้าทั้งปีเราจะยังคงวนเวียนอยู่กับวังวนการแพร่ระบาดการล็อกดาวน์การกระจายวัคซีนที่สับสนโอลหม่าน
อาจจะทำให้เรายังไม่สามารถเปิดประเทศหรือว่าเปิดเมืองได้อีกครั้ง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นปีแห่งวังวนของวิกฤต
หรือจะเป็นปีแห่งการฟื้นฟูก็อยู่ที่การพิจารณางบประมาณของพวกเราในวันนี้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นปีของการกลับมาริเริ่มธุรกิจใหม่
เริ่มตั้งหน้าตั้งตาทำงานส่งลูกหลานเรียนหนังสือสร้างอนาคตให้กับตัวเองและครอบครัว
หรือจะยังคงเป็นปีของการเจ็บป่วยปิดกิจการถูกยึดบ้านยึดรถหากพวกเขายังรักษาบ้านและรถไว้จนถึงปีนี้
ก็อยู่ที่การพิจารณางบประมาณของเราในวันนี้ทั้งสิ้น
ในเมื่อประเทศอยู่ในรอยต่อ ว่าโรคระบาดกำลังจะจบลง
เราคาดหวังว่ารัฐบาลจะต้องอัดฉีดงบประมาณ
เพื่อปั๊มหัวใจกระตุ้นชีพจรเศรษฐกิจ
ฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้กลับมาดีกว่าเดิมได้
แต่แทนที่งบประมาณปีหกห้าจะเพิ่มขึ้น
สมควรแล้วเหรอคะที่รัฐบาลจะปรับลดงบประมาณลง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
รัฐบาลจะอ้างเหตุผลว่าก็ทำทุกอย่างตามกฎหมายแล้ว
ก็วางกรอบงบประมาณสมเหตุสมผลแล้ว
ก็เมื่อจัดเก็บรายได้ได้ลดลง
ก็ต้องปรับลดวงเงินงบประมาณลงเป็นเรื่องปกติ
กฎหมายพรบหนี้สาธารณะก็เขียนล็อกไว้ให้ขาดดุลได้เท่านี้แหละ
แล้วก็กู้จนเต็มเพดานแล้วด้วยแล้วจะเอาอะไรอีก
ฉันคิดว่าถ้ารัฐบาลจะเอาหลังพิงกฎหมาย
แล้วผลักภาระไปให้ประชาชนแบบนี้
ปล่อยให้งบเป็นไปตามยฐากรรมส่วนประชาชนต้องรับกรรมแบบนี้
ถ้ารัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจในช่วงเวลาวิกฤต
โดยเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งแบบนี้
ไม่ยอมแก้กฎหมายที่มันไม่ยืดหยุ่นในยามวิกฤตแบบนี้
เราก็เอาข้าราชการมาบริหารประเทศก็ได้
เราไม่ต้องมีนายกรัฐมนตรีก็ได้
เราจะต้องมีรัฐมนตรีที่เหลือไว้ทำอะไร
ซึ่งก็ไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะไม่เห็นว่าปัญหาว่ามีเป็นมีปัญหาเรื่องเงินไม่พอใช้
ไม่อย่างนั้นท่านจะยอมกลืนน้ำลายตัวเอง
ออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินอีกห้าแสนล้านบาทไปทำไม
แต่แทนที่จะออกเป็นพรบงบกลางปี
ที่มีรายละเอียดโครงการชัดเจน
กับเลือกทางที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบหลีกเลี่ยงความรับผิดทั้งปวง
แล้วขอให้สภากับประชาชนเซ็นเช็คเปล่าให้รัฐบาลอีกรอบ
ทั้งๆที่เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทในปีที่ผ่านมา
ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง
การตั้งงบประมาณรายจ่ายที่ลดลง

การเลือกตัดงบการศึกษาต่างๆ
แล้วก็มาขอกู้เงินแบบเช็คเปล่า
มันมีที่มาที่ไปที่ต้องได้รับการแก้ไข

ไม่อย่างนั้นแล้วไม่ว่าเราจะเสนอให้ตัดงบประมาณใด

มันก็ไม่ได้ทำง่ายอย่างที่มีหลายท่านพูดมา
ถ้าจะให้งบปีหกห้าเป็นงบสำหรับฟื้นฟูประเทศได้
มันก็ต้องเริ่มแก้ไขจากโครงสร้างที่มันบิดเบี้ยว

ที่รัฐบาลของท่านเขียนขึ้นมาเองแทบทั้งสิ้น
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะจะลดประมาณที่จะถูกตัดลดลง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แต่จริงแล้วเงินที่จะลงไปถึงประชาชนจริง

เพราะว่าต้องเอาเงินงบประมาณส่วนหนึ่ง

ต้องไปชดเชยภาระผูกพันต่างๆมากมายที่ได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้
เปรียบเหมือนคนที่กำลังป่วยด้วยไข้ ปัจจุบัน
แต่ก็รุมร้าวด้วยโรคประจำตัวที่เรื้อรังมานาน
โรคในปัจจุบันก้อนแรกที่ฉันขอสไลด์หน้าที่สองเลยค่ะ
เงินก้อนแรกก็คือที่ต้องเอาไปใช้ภาระเก่า
เมื่อปีหกสามตอนนั้นเพิ่งเริ่มเกิดวิกฤตโควิด
เวลานั้นรัฐบาลใช้งบกลางไปหมดสิ้นแล้ว
แล้วก็ยังไม่ได้ออกพรกรเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทออกมา
ก็เลยต้องไปใช้เงินทุนสำรองจ่าย
ซึ่งเป็นเงินก้นถุงของรัฐบาลมีวงเงินประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท
ตอนนั้นรัฐบาลใช้ไป สองหมื่นสี่พัน ล้าน
แต่ไม่ได้ตั้งงบคืนในปีหกสี่ก็ต้องมาใช้คืนในปีนี้
ทำให้งบที่มันลดลงไปแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
อีกโรคหนึ่งคือก้อนถัดมาก็คือเงินที่ใช้หนี้สาธารณะ
ปีนี้เงินที่จะต้องใช้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย

มีภาระเงินชดเชยเงินคงคลังเพิ่มขึ้นมาห้าร้อยล้านบาท

มีภาระค่าใช้จ่ายที่มันมาประจวบเหมาะในเวลานี้พอดี
อย่างเช่นค่าใช้จ่ายคดีข้อพิพาทระหว่างเชฟรอนและรัฐบาลไทย
ที่ถูกยื่นฟ้องไปอยู่ในขั้นตอนของอนุญาโตตุลาการ
ก้อนถัดมาดิฉันขอเรียกว่าเป็นโรคเรื้อรังค่ะ
เป็นเงินใช้หนี้ที่รัฐบาลติดค้างหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่าง
แบงค์รัฐต่างๆอย่างธกสบสยแล้วก็ออมสิน
ยอดหนี้รวมตอนนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท
ยังดีที่มันมีการตั้งเพดานเอาไว้ว่ามันห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่าย
ต้องจ่ายหนี้คืนแบงค์รัฐไปอีกก้อน เก้าหมื่น ล้านบาท

ก็ใช้กันทุกรัฐบาลมาตั้งแต่รัฐบาลก่อน
ก็คือใช้กันมาทุกยุคทุกสมัย
ตั้งแต่ประกันรายได้ปีห้าหนึ่งห้าสองจำนำข้าวห้าสี่
จนถึงโครงการจำนำยุ้งฉางสินเชื่อชะลอขายข้าว
ในสมัยรัฐบาลคอสช เรียกว่าเหนียวหนี้กันมาทุกยุคทุกสมัย
พอกพูนกันเป็นดินพอกหางหมู
แล้วรายจ่ายเหล่านี้เนี่ยประกันรายได้ประกันราคาต่างพวกนี้
มันไม่เคยมาปรากฏในงบประมาณนะคะสภาไม่เคยได้พิจารณา
เพราะว่าสามารถหยิบยืมง่ายจากแบงค์รัฐโดยใช้แค่มติคอรมอเท่านั้นเอง
สุดท้ายก็ทำให้ต้องมาเบียดบังงบประมาณในปีนี้อีกเกือบเกือบ เก้าหมื่น ล้านบาท
เรื้อรังอีกโรคนึงก็คือรัฐราชการที่ใหญ่โตเทอะทะ
ทำให้ในปีนี้งบที่เป็นสวัสดิการราชการไม่ว่าจะเป็นเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ
เงินสำรองเงินสมทบเงินชดเชยของข้าราชการเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
เสร็จรวมแล้วทั้งเงินเดือนทั้งสวัสดิการของข้าราชการ
แล้วก็พนักงานลูกจ้างรัฐปาเข้าไป หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท
คิดไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณเข้าไปแล้ว
ถ้ายังไม่มีการแก้ปัญหาเรื่องนี้งบประมาณตรงนี้ก็จะยิ่งพอกพูนขึ้นไปทุกปีทุกปี
จนไปกินพื้นที่ของงบประมาณในส่วนอื่น
ซึ่งทุกวันนี้เฉพาะงบสวัสดิการข้าราชการและครอบครัวห้าล้านคน
ก็แซงงบสวัสดิการสำหรับคนทั้งประเทศไปแล้วค่ะ รวม
รวมแล้วงบปีนี้ไม่ได้หายไปแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้าน
แต่หายไปไม่ต่ำกว่า สามแสนล้านบาท
ทีนี้มาดูว่างบที่มันเหลือน้อยแล้ว
รัฐบาลเลือกตัดอะไร
พอต้องเลือกตัดงบ รัฐบาลก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับรัฐราชการ
ไม่กล้าที่จะตัดงบตรงไปที่กระทรวงกรมต่าง
เพราะงบพวกนี้มันมีเจ้าที่คุมทั้งสิ้น
เรามาดูกันว่ารัฐบาลเลือกตัดอะไรบ้างสไลด์ลงได้ค่ะ
ก้อนแรก รัฐบาลเลือกตัดงบสวัสดิการประชาชน
หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือบัตรทองโดนตัดไป สองพัน ล้าน
ประกันสังคมถูกตัดไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน
กองทุนสวัสดิการประชารัฐที่รัฐบาลเคยโฆษณาไว้
ว่าจะทำให้คนจนหมดไปจากประเทศนี้ถูกตัดงบไป สองหมื่น ล้าน
การเคหะแห่งชาติกองทุนการออมแห่งชาติถูกตัดงบไปครึ่งหนึ่ง
ถัดมาที่รัฐบาลเลือกตัดคือเงินสำหรับฟื้นฟูประเทศ
หลังจากเกิดวิกฤตโควิด
ท่านเลือกที่จะตัดงบประมาณการศึกษา สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
งบกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ห้าพัน ล้านบาท
ตัดงบแผนบูรณาการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ห้าสิบ
ตัดงบแผนบูรณาการพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคตอีก
ในขณะที่งบวัคซีนเข็มสามเข็มสี่ก็ยังไม่ได้ตั้ง
งบชดเชยความเสียหายให้ผู้ประกอบการที่ถูกรัฐสั่งปิดก็ยังไม่มี
นี่ถูกปิดมาสามรอบแล้วยังไม่เคยได้เงินชดเชยเลยแม้แต่บาทเดียว
อย่ามาอ้างว่าให้ไปใช้งบฟื้นฟูจากเงินกู้ห้าแสนล้าน
เพราะมันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าท่านจะทำได้จริง
บทเรียนที่ผ่านมาจากเงินกู้หนึ่งล้านล้าน
ที่ตั้งงบฟื้นฟูเศรษฐกิจไว้สี่แสนล้าน
อนุมัติจริงแค่แสนสามหมื่นล้าน
เบิกจ่ายจริงได้แค่ครึ่งเดียว
รอบนี้ตั้งงบฟื้นฟูเอาไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
จะเอาไปฟื้นฟูอะไรก็ยังไม่มีใครรู้
จะใช้จริงได้แค่ไหนก็ไม่มีใครรู้บอกตรงๆค่ะ
ถ้าไม่แก้ถ้าไม่ถ้าไม่ดึงออกตอนนี้
แล้วทำเป็นงบกลางปีแบบที่มันมีรายละเอียดชัดเจน
ว่าโครงการไหนใครทำหน่วยงานไหนทำบ้าง
ยังไงดิฉันก็ให้ผ่านไม่ได้ค่ะ
ช่วยกรุณาถอนร่างถอนตัวพรกออกจากสภาไปได้เลย
รัฐบาลยังไปตัดงบสำหรับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นลงไปอีก เก้าเปอร์
แถมยังเบี้ยวหนี้ภาษีที่ดินก้อนใหญ่ สี่หมื่น ล้าน
ทั้งที่ท่านเองเป็นคนออกคำสั่งให้ลดภาษีที่ดินลง เก้าสิบเปอร์
จนอบตเทศบาลเดือดร้อนขาดรายได้กันทุกหย่อมย่า
และคณะกรรมการกระจายอำนาจก็มีมติให้ใช้คืนมาแล้ว ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท
แต่ท่านก็ตัดงบส่วนนี้ไปในที่สุด
สุดท้ายนี่ก็จะเป็นการดับฝันการกระจายอำนาจให้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย การที
แต่ว่าไปกระทบกับงบของกระทรวงทีละเล็กทีละน้อย
ก็เป็นผลมาจากปัญหาของโครงสร้างรัฐราชการที่มันเข้มแข็ง
เราไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ใครเป็นผู้บริหารประเทศนี้ตัวจริง
ใครเป็นคนกุมบังเหียนประเทศนี้ตัวจริงกันแน่
แต่พอมาดูว่างบอะไรที่ไม่ค่อยถูกตัด
หรือว่าถูกตัดเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับงบปีหกห้า

ที่รายจ่ายประจำอย่างงบสวัสดิการถูกตัดได้
งบการศึกษาถูกตัดได้งบฟื้นฟูเศรษฐกิจถูกตัดได้
แต่รายจ่ายลงทุนตัดไม่ได้
ก็เป็นปัญหาเรื่องกฎหมายวินัยวินัยการเงินการคลัง
ที่รัฐบาลเขียนขึ้นมามัดมือตัวเอง
ว่ารายจ่ายลงทุนต้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี
และไม่น้อยกว่าวงเงินขาดดุลของงบประมาณในปีนั้นๆ
ซึ่งจริงๆตอนนี้รัฐบาลก็ทำผิดพรบอยู่นะคะ
ท่านนายกก็ได้ชี้แจงไปแล้ว

เพราะว่ากฎหมายนี้มันบอกว่าถ้ารัฐบาลจะกู้ ต้องกู้มาลงทุนเท่านั้น
แต่มันจะดีเฉพาะเวลาปกติเท่านั้น
พอเจอวิกฤตมันยิ่งทำให้งบประมาณมันไม่ยืดหยุ่น
มันไม่ตอบโจทย์มันไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน
แล้วมันก็เป็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายงบประมาณอีกแล้วที่ท่านไม่แก้
ท่านประธานคะ กฎหมายนี้มันมีปัญหาหลักๆในสองเรื่อง
เรื่องแรก การลงทุนในทุนมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกับคน
ผ่านการศึกษาการวิจัยและพัฒนาของพวกนี้ไม่นับว่าเป็นรายจ่ายลงทุนด้วยซ้ำ
ก็เลยจะกลายเป็นเป้าที่ถูกตัดได้ง่าย
ยังไม่ต้องพูดถึงสวัสดิการต่างๆที่ยังไงก็ต้องเป็นรายจ่ายประจำแทบทั้งสิ้นอยู่แล้ว
ส่วนที่มันเป็นรายจ่ายลงทุน ก็อย่างเช่นการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์
ก่อสร้างตึกอาคารสำนักงานซื้อโต๊ะซื้อตู้ซื้อเตียงตัดถนน
ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าในยามวิกฤตที่รัฐเนี่ยจัดเก็บภาษีได้น้อยอยู่แล้ว
แล้วก็ต้องจัดงบประมาณขาดดุลมากขึ้นอยู่แล้วก็คือต้องกู้มากขึ้น
แต่พอมีข้อกำหนดว่ากู้มาเท่าไหร่ต้องไปลงทุนมากเท่านั้น
ก็แปลว่าพอยิ่งวิกฤตมากรัฐบาลก็ต้องซื้ออาวุธเพิ่ม
ซื้อรถซื้อโต๊ะซื้อตู้ซื้อเตียงตัดถนนมากขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ยอมรับเถอะค่ะว่าไม่ใช่ทุกรายการของรายจ่ายลงทุน
มันจะเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตประเทศจริง
เหมือนเดิมค่ะชีวิตคิดว่า พรบวินัยการเงินการคลังฉบับนี้ก็มีปัญหา
ควรต้องมีการแก้ไขให้ยืดหยุ่นยามประเทศเผชิญวิกฤต
รัฐบาลอย่าหลับหูหลับตากอดกฎหมายไว้กับตัวแล้วบอกว่า
ฉันทำถูกกฎหมายแล้วไม่อย่างนั้นวิกฤตครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่ๆ
นอกจากพรบวินัยการเงินการคลังที่รัฐบาลเขียนขึ้นมาเองจะมัดตัวเองแล้ว
เวลาหน่วยงานราชการจะเขียนโครงการอะไรขึ้นมาก็ต้องเขียนให้ร้อยรัด
เข้ากับทั้งแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีแผนแม่บทยี่สิบสามแผนแผนแม่บท
ระดับย่อยแผนปฏิรูปประเทศอีกสิบเอ็ดด้าน จนทำให้เวลาหน้าสิวหน้าขวาน
ไม่สามารถขยับปรับเปลี่ยนงบประมาณอะไรได้เลยกระดิกกระเดี้ยวอะไรไม่ได้เลย
ซึ่งรัฐบาลก็ทราบดีว่ายุทธศาสตร์ชาติมีปัญหาแน่ๆเพราะมีคำว่าโรคระบาดอยู่แค่สองคำ
แถมไปอยู่ในยุทธศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม หลังจากใช้มาได้สามปีก็มีแนวคิดว่าจะต้องรื้อใหม่
แต่สุดท้ายผ่านไปหนึ่งปีก็ไม่ได้แก้อะไร ก็กลับคลอดแผนแม่บทเฉพาะกิจขึ้นมา
อีกแผนหนึ่งเป็นแผนที่ยี่สิบสี่เหมือนมีเชือกมารัดคอเพิ่มขึ้นอีกเส้น
ตัวแผนแม่บทเฉพาะกิจที่ฉันไปอ่านมาแล้ว ก็ฟังดูสวยหรูดูดีค่ะ
พูดถึงเรื่องล้มแล้วลุกไว แต่ก็มีการตั้งเป้าหมายไว้ด้วย
แต่ว่าเป้าหมายต่ำๆแบบที่ไม่มีวันทำพลาดเป้าอะค่ะ
แต่ก็นั่นแหละค่ะถึงพลาดเป้าก็ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบอยู่ดี
แต่ที่ตลกร้ายก็คือตามแผนนี้จะมี สองร้อยห้าสิบ โครงการที่สภาพัฒน์
ชี้เป้าเอาไว้ว่าสอดคล้องกับแผนแม่บทใหม่
แต่ดิฉันก็ไปตามหา สองร้อยห้าสิบ โครงการในงบปี
หกห้า ปรากฏว่าหาไม่เจอเพียบเลยค่ะ
แสดงว่าถูกสำนักงบตัดไปแน่ๆ
ตกลงนี่สภาพัฒน์กับสำนักงบเขาไม่ได้คุยกันเหรอคะ
อย่างแผนการส่งเสริมการจ้างงานที่แผนแม่บทเฉพาะกิจตั้งเป้าไว้
ว่าจะลดการว่างงานให้ได้เท่ากับก่อนวิกฤต
โครงการผ่านด่านสำนักงบไปได้แค่แปด
รวมงบที่ได้ทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
พอเข้าไปดูจริงๆเป็นการส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุ
แล้วมันจะไปเพิ่มการจ้างงานให้ได้ตามเป้าหมายได้ยังไงคะ
ไปได้แค่ครึ่งเดียว ได้งบไปแค่สามร้อยเจ็ดสิบล้าน
สรุปว่าถ้าจะทำกันแบบนี้
แล้วเราจะมีแผนแม่บทเฉพาะกิจนี้ไปทำไมคะ
เราเสียเงินเสียทองเสียงบประมาณ
ประชุมเพื่อร่างแผนนี้กันขึ้นมาทำไม
ถ้ามันไม่สามารถจะนำไปปฏิบัติได้จริง
แน่นอนค่ะว่าปัญหาโครงสร้างต่างๆต้องถูกแก้ไข
ผ่านการแก้กฎหมายงบประมาณที่ไม่ยืดหยุ่นตอบสนองต่อวิกฤต
ผ่านการแก้ เรื่องการปฏิรูปภาครัฐให้เล็กลงให้คล่องตัว

ผ่านการแก้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เพื่อกำจัดอุปสรรคอย่างยุทธศาสตร์ชาติ
แผนแม่บทแผนแม่บทระดับย่อยแผนปฏิรูปประเทศ
ที่ร้อยรัดเกลียวแน่นอยู่ที่คอหอยของประชาชนจนแทบจะหายใจไม่ออกแล้ว
แต่ถ้ารัฐบาลยังคงเอาหลังพิงกฎหมายแล้วมัดมือมัดเท้าประชาชนมัดตราสังประเทศ
โยนความรับผิดของตัวเองออกจากตัวแล้วเลือกโยนภาระมาให้ประชาชนแบบนี้
ฉันก็ยืนยันอีกครั้งว่าไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้
เอาข้าราชการมาบริหารประเทศแทนได้เลย
ตราบใดที่ท่านยังไม่มีภาวะผู้นำในยามวิกฤตที่กล้าตัดสินใจในเรื่องยาก
ที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้
ประเทศนี้ไม่มีวันที่จะพ้นไปจากวังวนวิกฤตไปได้
ไม่มีวันที่จะฟื้นตัวต่อให้วิกฤตโควิดหมดไปแล้ว
ประเทศก็ยังคงมีแผลเป็นทางเศรษฐกิจมากมาย
เรายังจะคงติดอยู่ในเหวลึกนี้ไปอีกนาน
ถ้าคำว่างบประมาณ คำว่าตัวชี้วัดต่างๆสำหรับท่าน
สำหรับข้าราชการเทคโนแครตทั้งหลาย
เป็นแค่คำพูดบนกระดาษเป็นตารางให้กรอกตัวเลข
เป็นข้อมูลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์
แต่สำหรับประชาชน สวัสดิการที่ท่านตัดไป สามหมื่นห้าพัน ล้าน
อาจจะหมายถึงเงินค่านมลูกที่หายไป
หมายถึงค่างวดรถมอเตอร์ไซค์ที่ต้องใช้ทำมาหากินแต่กำลังจะโดนยึด
หมายถึงหลักประกันที่สั่นคลอนของคนที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิต
ว่าจะมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณ
อาจจะหมายถึงลูกจ้างอีกเป็นสิบคนที่ต้องถูกให้ออกจากงาน
อาจจะหมายถึงเจ้าของธุรกิจที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวด้วยความผิดที่พวกเขาไม่ได้ก่อ
งบการศึกษาที่ถูกตัด สองหมื่น ล้าน
อาจจะหมายถึงเด็กที่ไม่มีพัฒนาการสมวัย
เด็กประถมนับแสนคนที่ยังอ่านออกเขียนไม่ได้

อาจจะหมายถึงเด็กที่ต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพียงเพราะพ่อแม่ตกงาน
เพียงแค่แก้กฎหมาย ออกพรบงบกลางปีอีกฉบับจากเงินกู้
เพื่อที่จะจัดสรรงบ ให้ตามที่ควรจะเป็น
ชีวิตของผู้คนอีกนับล้านก็จะเปลี่ยนไป
ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นอำนาจของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และสสฝ่ายรัฐบาลในสภาผู้แทนรัศดรนี้แทบทั้งสิ้น
แต่ท่านกลับเลือกที่จะไม่ทำ

และไม่สามารถรับร่างพรบพิกลพิการฉบับนี้ได้
และเรียกร้องให้ท่านถอนร่างพรกรเงินกู้ที่กำลังจะเข้าสู่สภาออกไปด้วย
ฉันขอร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
และให้รัฐบาลใหม่ออกพรบกู้เงินและจัดทำงบประมาณกลางปี
เพื่อชดเชยสวัสดิการการศึกษาและงบประมาณฟื้นฟูประเทศคืนสู่ประชาชน